ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สภาพอากาศสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังคลื่นสูงซัดฝั่ง
ทั้งในพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ
เนื่องจากลมมรสุมประจำฤดูยังคงมีกำลังแรง
ปกคลุมทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้คลื่นในทะเลทั้งสองฝั่ง
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งและงดกิจกรรมทางน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกกระจายทุกภาคยกเว้นภาคเหนือที่ฝนลดลง
ดังนั้นพื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
พื้นที่ที่มีทางน้ำไหลผ่าน
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยค่ะ
ส่วนพายุทกซูรีตอนนี้พัดลงสู่ทะเลจีนใต้เรียบร้อยแล้ว
ว่าพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
ค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้ลดลงเหลือร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิวันนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนลดลงเหลือร้อยละหกสิบของพื้นที่
ภาพรวมฝนได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ฝนมากกว่าแดด
คิดจะพักคิดถึงการท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาตินะคะ